อ่าเรื่องของโควิดสิบเก้าในบ้านเราตอนนี้ที่กำลังคุมเข้มแล้วก็เข้มงวดกันเนี่ย
ส่วนหนึ่งคือเรื่องของแรงงานต่างด้าวด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
คือแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยมีอยู่สี่ร้อยสองคนอยู่ที่ระนองนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเราก็ควบคุมตัวเขาไว้แล้วก็ต้องกักตัวไว้นะ
เนื่องจากจะผลักดันเขากลับประเทศเนี่ยหรือว่าเขาต้องการกลับประเทศเนี่ยทางฝั่งของเกาะสองเมียนมาทางฝั่งนั้นเขาก็ยังไม่ยอมรับกลับ
ค่ะ เขาก็มีปัญหาเรื่องของโควิดสิบเก้าอยู่เหมือนกัน
ปรากฏว่าแรงงานกลุ่มนี้นะครับพยายามแหกห้องผู้ต้องกักตัวชั่วคราวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองระนองนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเขาก็ ออกมาจากห้องควบคุมตัวแล้วก็ไปอยู่ตามช่องหน้าต่างต่างของอาคารอะ ใช่ค่ะก็ตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจน
ถึงชั้นห้าก็จะเกาะอยู่ที่หน้าต่างแบบนี้ค่ะแล้วก็มีป้ายลักษณะที่ว่าอยากกลับบ้าน นี่เราต้องการกลับบ้าน
เนี่ยก็ยื่นออกมาเพื่อให้สื่อมวลชนเห็นนะครับหลังจากที่ทราบข่าวแล้วมาทำข่าวกันนี่ฮะท่านผู้ชมครับ เป็นป้ายข้อความที่ยื่นออกมานะฮะ
เพื่อจะบอกกับเจ้าหน้าที่แล้วก็สื่อมวลชนนะครับนี่เป็นช่วงสายสายวันนี้ฮะ
ประมาณสิบโมงครึ่งนะครับอาคารกักตัวห้าชั้นด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระนองนะครับ
อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะฮะแรงงานชาวเมียนมา สี่ร้อยสอง คนอยู่ที่นี่ครับ
คือเขาก็เริ่มจากการไปยึดกุญแจห้องกักตัวจากเจ้าหน้าที่ตอนที่เอาอาหารขึ้นไปส่งตามชั้นต่าง
ค่ะอ่าพอยึดกุญแจได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบวิ่งลงมา
เพราะว่าที่อยู่กันเนี่ยสี่ร้อยสองคนนะจากนั้นเขาก็ไปช่วยกันเปิดประตูนะฮะ
เปิดประตูให้ออกมาบริเวณด้านในอาคารกันนะนะแต่มันออกมาข้างนอกไม่ได้ครับ
เพราะว่าพอเจ้าหน้าที่เขาลงมาเนี่ยเขาก็ล็อกเขาก็ล็อกปิดประตูเหล็กข้างล่าง
เพราะฉะนั้นแรงงานชาวเมียนมาเหล่านี้ก็ยังต้องอยู่บนอาคารอยู่นะครับ
ก็ออกมาเกาะตามหน้าต่างเนี่ยตามช่องลมช่องประตูหน้าต่างต่าง
ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้า ข้อจุดเรียกร้องหลักนะฮะ
ข้อเรียกร้องหลักของเขาก็คือขอกลับประเทศ นะ ค่ะ
ก็เอารังกระดาษมาเขียนเป็นข้อความบอกต้องการกลับบ้าน
ไม่มีใครทำร้ายอะไรใครนะฮะไม่มีใครบาดเจ็บอะไรยังไงนะครับ
ทางตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยต้องมาสนับสนุนกันนะครับ
ในการปิดล้อมพื้นที่ตรึงกำลังอยู่ในรอบอาคารผู้กักตัวชั่วคราวตรงนี้นะฮะ
เพื่อป้องกันเผื่อจะมีเหตุวุ่นวายบานปลายอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองระนองได้ส่งตัวแทนไปเจรจากับแรงงานชาวเมียนมานะครับ
จากการคุยกันเนี่ยกลุ่มแรงงานบอกว่าที่ยึดกุญแจแล้วก็เนี่ยออกมากันเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าทุกคนต้องการกลับบ้านถูกกักตัวอยู่ที่นี่เนี่ย
อยู่กันมาหลายเดือนแล้วบางคนอยู่เกือบปีนะฮะ
คือพอพบแรงงานผิดกฎหมายหรือว่าถูกจับกลุ่มควบคุมตัวได้ตรงไหนเนี่ย
ตรวจค้นเจอเนี่ยเขาก็เอามากักตัวอยู่ที่นี่
บางคนอยู่เป็นปี ค่ะ นะแต่ว่าเรายังผลักดันกลับไปทางฝั่งเมียนมา
ฝั่งเกาะสองของเขาไม่ได้นะเนื่องจากทางนู้นเนี่ยเขายังไม่รับกลับ
เขาบอกเขาก็มีสถานการณ์โควิดสิบเก้า ทางนี้ก็ต้องควบคุมเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเนื่องด้วยเป็นแรงงานต่างด้าวเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ถูกต้องฮะบางคนก็ผิดกฎหมายใช่ไหม
บางคนก็เนี่ยใบต่ออนุญาตอะไรหมดไม่งานเงินอะไรไม่มีตรงนี้
นี้มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องอยู่ตรงนี้ไงฮะ
แต่เขาบอกเขาอยู่มาเป็นปีบางคนอยู่สองเดือนสามเดือนเนี่ย
สภาพก็แออัดก็เลยเครียดสะสม
ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ สี่ร้อยสอง คนนะครับผู้ชาย สามร้อยหกสิบห้า ผู้หญิง สามสิบเจ็ด
นี่นะฮะจนกระทั่งสักเที่ยง
สถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
หลังจากที่แรงงานชาวเมียนมาได้ยื่นข้อเรียกร้อง
คุยอะไรเรียบร้อยเนี่ยบอกข้อเรียกร้องเสร็จแล้ว
เขาก็ทยอยกลับเข้าไปในห้องกักตัว หลังจากที่ยึดกุญแจแล้วก็พากัน
ไขออกมานะครับ ด้านนอกก็มีกลุ่มชาวเมียนมาที่ทำงานอยู่ที่ระนอง
ที่ทำงานแบบถูกต้องนะเขารู้ข่าวเขาก็มาดูสถานการณ์เหมือนกัน
มากันสักสองร้อยคนได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูทั้งข้างในข้างนอกเลยทีนี้
จนนู่นเลยครับบ่ายเลยฮะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ผู้ช่วยทูตเมียนมาก็เดินทางมานะครับที่อาคารตรวจคนเข้าเมืองระนอง
มาประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับประชุมกันสักหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ท่านผู้ช่วยทูตบอกว่าช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาทางเมียนมาไม่ได้รับแรงงานกลับประเทศ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า ทำให้ไม่มีการเคลื่อนย้ายคน
แล้วที่เมียนมาตอนนี้ก็มีการแบ่งโซนเมียนมาตอนบนกับตอนใต้
เพราะฉะนั้นเวลาจะเดินทางจะไปฝั่งไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องประสานยังเขตพื้นที่อีกด้วย
มันก็เลยมีความยากลำบาก ในการรับตัวแรงงานชาวเมียนมา
ที่ติดอยู่ที่ไทยตรงเนี้ย จะกลับประเทศนะ
แต่ทีนี้เนี่ย ทางจังหวัดนะฮะก็เสนอว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ทั้งหมดไม่ได้เนี่ยยังไงพิจารณาเร่งด่วนได้ไหม
เพราะในจำนวนนี้นะคุณเขมสอนนะมีคนชะลานี่มี
มีเด็กนี่มีมีผู้หญิงตั้งคันแปดเดือนก็มี
คือถ้าอยู่ต่อต้องใส่คลอดลูกที่นี่แน่ในนี้แน่
ก็เลยอยากให้เร่งดำเนินการให้หน่อยนะครับอ่า
สักสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงผู้ช่วยทูตก็เลยมาคุยกับแกนนำเมียนมานะฮะ
เขาก็ส่งแกนนำมาสิบสี่คนนะครับอ่า
กลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ายังไม่ให้เขากลับประเทศเนี่ย
เขาจะประท้วงด้วยการอดอาหารเป็นตัวแทนพักพวกเพื่อน
ประท้วงด้วยการอดอาหารสิบสี่คนนะ
แล้วก็บอกว่าทางผู้ช่วยทูตเองเนี่ยเคยมาคุยนะ
เคยมาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะได้กลับ
ผัดผ่อนกันมาห้าครั้งแล้วนี่ยังไม่มีการได้กลับเลยนะครับ
อยากจะเห็นความชัดเจนผู้ช่วยทูตท่านก็เลยต่อสายโดยตรงนะฮะ
ไปคุยกับทูตแรงงานที่จังหวัดเกาะสองของเมียนมานะครับ
แล้วก็คุยกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกสักหนึ่งถึงสองวันแล้วกันนะ
เดี๋ยวจะให้คำตอบ แต่ก็ขอให้คำมั่นว่าทุกคนจะได้กลับบ้าน
ค่ะอ่าทั้งสิบสี่คนก็เลยพอใจในระดับหนึ่งนะครับ
ผู้ช่วยทูตเมียนมาก็เลยประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงให้แรงงานทั้งหมดเนี่ย
ได้ทราบนะฮะทุกคนก็ คลายความเครียดอ่านะ
ทั้งหมดก็กินข้าวอะไรพวกนี้นะฮะตามที่เอาอาหารจัดไปให้
เพราะหลายคนที่แรกเนี่ยเขาประท้วงไม่ยอมกินข้าว ค่ะ
ก็ให้เวลาไว้หนึ่งถึงสองวันในการที่จะมีคำตอบที่ชัดเจน
เดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีก็แล้วกัน ครับ นะคะ